เรามาดูเหตุสลดเกิดขึ้นกันก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีผู้ชายคนนึงค่ะกระโดดลงมาจากลานจอดรถอาคารแห่งหนึ่ง
จนเสียชีวิตมีพลเมืองดีเขาเห็น
เห็นว่าผู้ชายคนนี้ใช้เก้าอี้ปีนขึ้นไปที่บริเวณกำแพง
พยายามจะกระโดดลงมาพลเมืองดีพยายามจะวิ่งเข้าไปช่วยแล้วนะ
คว้าตัวไม่ทันกระโดดลงมาเสียชีวิตค่ะ

พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลปทุมวันได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีคนพลัดตกลงมาจากลานจอดรถอาคารแห่งหนึ่ง
จึงร่วมกันกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
และแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

คือนายวริสอึ้งอร่ามอายุสามสิบสามปี
เป็นอดีตนิสิตคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เสื้อโปโลแขนสั้นสีน้ำเงิน

ศีรษะด้านหลังและใบหน้าแตกละเอียด
คนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังค่ะว่า
ขณะเกิดเหตุสักช่วงประมาณสามทุ่ม
ตัวเองก็กำลังเดินอยู่ที่บริเวณลานจอดรถชั้น สิบเอ็ด
พบผู้ตายกำลังใช้เก้าอี้
เพื่อปีนรั้วที่กั้นตัวอาคารจอดรถ

เขาบอกว่าเขาพยายามวิ่งเข้าไปช่วยแล้ว
แต่วิ่งไม่ทันคว้าไม่ทันจริง
ผู้ตายกระโดดลงมาเสียชีวิต
ก็เลยได้รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ของอาคารดังกล่าว

เบื้องต้นตำรวจสอบปากคำพยานที่เกิดเหตุ
ก็รู้ว่าเป็นการกระโดดลงมาเสียชีวิต
ก็เลยสรุปเบื้องต้นว่าน่าจะฆ่าตัวตาย
แล้วก็จะมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมด้วย
ส่วนสาเหตุอย่างละเอียดอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ซึ่งตอนนี้ได้ประสานญาติเข้าให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมค่ะ